ที่มาร่วมงานบุญวันนี้

จะไปนะคะต้องไปค่ะต้องไปตามเลย
ค่ะแม่แพทย์คุณผู้ชมนานทีปีหนแม่แพทย์เลสซิ่ง

แม่ฮายอภพรโหทั่วฟ้าเมืองไทย

จะเป็นยังไงไปชมเลยค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะไปทัวร์ค่ะ
ทัวร์ทำบุญนะคะกับคุณแพทย์นับประพา

มีน้องสกายมีแม่ฮายมีออมสุชา

วายสุด

สกทเขียนชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลนะครับ

ขอให้ถูก
และคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โลเคชั่นสองนะคะ
ก็เป็นสารที่อยู่ตรงศาลสนพระพาชัยสองค่ะ
เดี๋ยวมาดูนะคะว่าคุณแพทย์เนี่ยขออะไรกันบ้างเดี๋ยวตามเลยเนี่ย

เอาละค่ะเลขรถหน้าจอสามสามแล้วก็สาม
เลสซิ่งเขาเสี่ยงเซ็มซีได้อะไรนะ

แต่คุณผู้ชมถ้าดูอยู่ตอนนี้มันเคลื่อนใช่ไหมคะ

ถ้าเคลื่อนไปด้านหน้าก็เป็นสองห้า

ก็คือดักหน้าดักหลังเอาไว้ให้พร้อม